วันนี้ไทยรัฐจอบประเด็นก็ได้นำเสนอรายงานที่มีศิลปะโบราณจากอำเภอประโคนชัย
จังหวัดบุรีรัมย์ไปปรากฏอยู่บนเว็บไซต์บริษัทประมูลชื่อดังนะครับ
โดยมีราคาประมูลนับล้านบาท
ล่าสุดครับอธิบดีกรมศิลปากรเชื่อว่าประติมากรรมชิ้นนี้น่าจะเป็นของจริง
โดยปฏิมากรรมจากแหล่งเดียวกันอีกหลายชิ้นยังจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์หลายแห่ง
ในต่างประเทศทั่วโลกนะครับ
จากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบประติมากรรมสำริดที่มาจากอำเภอประโคนชัย
จังหวัดบุรีรำหลายชิ้นจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ที่ต่างประเทศ
โดยจากฐานข้อมูลในเว็บไซต์พิธภัณฑ์ศิลปะคิมเบลสหรัฐอเมริกา
ปรากฏปฏิมากรรมสำริทพระโพธิสัตว์อริยเมตไตร
ศิลปะในสมัยก่อนพระนครช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ แปด พบเมื่อปี สองพัน
เช่นเดียวกับพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโปลิตันหรือว่าเมดสหรัฐอเมริกา
ที่เมื่อค้นหาด้วยคำว่าประโคนชัยเป็นภาษาอังกฤษก็จะพบปฏิมากรรมหลายชิ้น
ส่วนใหญ่ระบุว่าเป็นศิลปะในช่วงคริสตศตวรรษที่ เจ็ดถึงแปด
ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายคาดการณ์นะครับว่าประติมากรรมที่พบที่อำเภอประโคนชัย
จังหวัดบุรีรำน่าจะถูกลักลอบนำออกนอกประเทศไปในช่วงต้นสงครามเวียดนาม
แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเดียวกับการขนย้ายทับหลังนารายบันทมศิลป์
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญบางคนก็เชื่อว่าอาจจะเป็นฝีมือของทหารอเมริกันร่วมกับเจ้าหน้าที่ไทย
เพราะว่าจุดที่พบปฏิมากรรมเหล่านี้เคยเป็นพื้นที่สีแดง
ซึ่งเป็นเขตคอมมิวนิสต์มาก่อนนะครับ
ล่าสุดอธิบดีกรมศิลปากรระบุว่าภาพของรูปปั้นอวโลกิเตศวร
อ้างว่าเป็นศิลปะโบราณที่มาจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
ราคาสูงกว่า สอง ล้านบาท
เบื้องต้นจากการพิจารณารูปภาพในเว็บไซต์แล้วก็น่าจะเป็นของจริงนะครับ
ไม่น่าจะนำของปลอมมาประมูลขาย
ส่วนแนวทางการติดตามคืนค่อนข้างเป็นไปได้ยาก
เนื่องจากมีขั้นตอนที่ซับซ้อน
ได้ฝากประชาชนให้หวงแหสมบัติของชาติ
และตระหนักถึงการลักลอบนำสมบัติแผ่นดินไปขายให้ต่างชาติมากยิ่งขึ้นครับ